คุณผู้ชมคะสำหรับพระราชกำหนดการจัดการบริหารจัดการการทำงานของแรงงานต่างด้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยตอนนี้มีการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการชะลอการบังคับใช้ อยู่ไป หก เดือนอืม
แต่ตอนนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะเพราะว่าสภานิติบัญญัติก็เห็นชอบแล้ว
พระราชกำหนดนี้จะออกมาเป็นพระราชบัญญัติอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายจ้างต้องเตรียมตัว
สิ่งที่นายจ้างจำเป็นต้องรู้คืออะไร
วันนี้ขีดเส้นใต้กันกับคุณสุภาพค่ะ
ขอบคุณครับ คุณกอล์ฟครับ คุณมิ้นครับ

เอาปัญหาเฉพาะหน้าก่อน
ว่าสิ่งที่นายจ้างที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าว
แล้วตอนนี้ยังไม่ ไม่เอาไปตีทะเบียนให้ถูกต้อง
ควรจะต้องทำยังไงบ้างในช่วงระยะเวลาอันสั้น
ฟังคำให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมการจัดหางาน
แล้วท่านจะได้เตรียมตัวถูกว่า ท่านต้องทำอะไรจากนี้
เรื่องที่หนึ่งเอาหลักการก่อน

หลักการที่กระทรวงแรงงานจะต้องทำจากนี้

ก็คือหนึ่งหลักเกณฑ์การเปลี่ยนนายจ้าง
ให้ตรงกับการจ้างงาน
อันที่สองเนี่ย ปลดล็อกแรงงานสามชาติ
คือลาวพม่าและกัมพูชา
ที่ผ่านการพิสูจน์สัญชาติแล้ว
แต่ดำเนินการขอวีซ่าและใบอนุญาตทำงานไม่ทันใน สิบห้า วัน
ให้มาดำเนินการตามขั้นตอนที่ทำไม่ทัน
ซึ่งตอนนี้มีอยู่หลายหมื่นคน
เรื่องการตั้งศูนย์รับแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว

คือศูนย์เฉพาะกิจ
เพื่ออำนวยบริการจัดการการทำงานของคนต่างด้าวเนี่ย

เขาจะเปิดทั่วประเทศวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมเนี้ย ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้
โดยให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
เป็นผู้กำหนดพื้นที่ขึ้นมาใหม่
เขาจะไม่ใช้สำนักงานจัดหางานจังหวัดแล้ว
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันแคบและงานล้นมือ

ของกระทรวงแรงงานส่วนต่าง
ระดับจังหวัดเข้ามาช่วยดำเนินการด้วย ซึ่งคิดว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพอ
เท่านั้นยังไม่พอครับ เขาจะประสานขอทหารให้เข้ามาช่วย
ทั้งนี้หากเป็นจังหวัดเล็กก็จะมีการตั้งโต๊ะให้บริการ สามสิบ โต๊ะ
ถ้าจังหวัดใหญ่และเป็นจังหวัดที่มีแรงงานต่างด้าวมากเนี่ย นี่เขาจะตั้งโต๊ะสามร้อยโต๊ะเลยนะครับ
แล้วถ้ายังไม่พออีกจะตั้งโต๊ะเพิ่มอีก เพราะเขาคาดการณ์กันมาว่า
เฉพาะวันสองวันแรกเนี่ย คนจะมาเป็นแสน อะทีนี้คนที่อยู่ในกรุงเทพฟังดีๆ
นายจ้างที่อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เขาจะเปิดขึ้นมาสิบจุด
ก็จะเป็นจุดละสามร้อยโต๊ะ ส่วนจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย
สิบจุดที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคอยฟังข่าวอีกทีนึง
เพราะเขาจะเริ่มต้นวันที่ยี่สิบสี่ ถัดมาเรื่องค่าใช้จ่าย
ที่มีข่าวกันว่าต้องจ่ายหัวละสองหมื่นเนี่ย
ให้ลูกจ้างเนี่ย ร้านก๋วยเตี๋ยวมีห้าคน
วันละสองหมื่นก็หนึ่งแสนเจ๊งพอดีครับ
คำอธิบายของท่านอธิบดี กรมการจัดหาหางานนายวรานนท์ปิติวันเนี่ย
ท่านบอก ตอนนี้ไม่ทราบว่ามีกลุ่มไหนที่พยายามปั่นกระแส
เรื่องอัตราค่าธรรมเนียมในการขออนุญาตทำงานให้สูงถึง สองหมื่น บาท
ซึ่งไม่เป็นความจริง ตัวเลข สองหมื่น บาทเนี่ย
เป็นเพียงตัวเลขท้ายพระราชกำหนดซึ่งเป็นมาตรฐานของการออกกฎหมาย
ที่จะออกเพดานสูงสุดเอาไว้ ในนามของอธิบดีกรมการจัดหางาน
ขอยืนยันว่าอัตราค่าธรรมเนียมในการขออนุญาตทำงาน
ยังคงอยู่ที่อัตราเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
คือไม่เกินเก้าร้อยบาทบวกกับคำขออีกหนึ่งร้อย
เอาเป็นว่าพันหนึ่ง ไม่มีส่วนต่างอะไรตรงนั้นอีกแล้ว
นี่คือคำยืนยัน ผมก็ติดใจที่ท่านบอกว่า
มีผู้พยายามปั่นกระแสเรื่องนี้ ที่จริงไม่มีใครพยายามปั่นกระแสหรอกครับ
เพียงแต่ว่าเมื่อเขาเข้าใจผิดในช่วงสี่ห้าวันที่ผ่านมา
ตัวเลขสองหมื่นมีการพูดถึงกันทั้งในหนังสือพิมพ์
วิทยุทั้งโทรทัศน์ เขาพูดกันทั้งนั้นอะ
เรื่องสองหมื่นเนี่ยคำถามก็คือว่า
แล้วทำไมกรมการจัดหางานไม่ออกมาชี้แจง
ไม่แก้ไขซะตั้งแต่วันแรกที่มีข่าวนี้ออกมา ปล่อยให้เขาวิพากษ์วิจารณ์
ลัมน์นั้นก็เขียนคอลัมน์นี้ก็เขียน ว่าโอ้ยสองหมื่นมีลูกจ้างสิบคนก็สองแสนมีลูกจ้างห้าคนก็หนึ่งแสน
ร้านเล็กเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงเนี่ย
แล้วจะอยู่เขาจะเอาเงินมาจากไหน
ก็ไม่เห็นมีการชี้แจงแถลงไข
แล้วท่านก็มาบอกว่าเขาไปปั่นกระแสกัน
เขาไม่ได้ปั่นเขาเข้าใจผิด
แต่ไม่มีใครทำให้เขาเข้าใจถูกเงียบกันหมด
ถ้าเรื่องนี้กระทรวงแรงงานหรือกรมการจัดหางาน
ออกมาบอกตั้งแต่ต้นว่าไม่ใช่นะครับ
สองหมื่นนั้นไม่ใช่ยังเป็นเก้าร้อยบวกหนึ่งพันเหมือนเดิม
อ้าว แล้วใครจะไปปั่นอะไรได้
นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าวิธีคิดของข้าราชการ
ก็คือว่าไม่พยายามจะอธิบาย
ก็ที่นายกท่านพูดบ่อยไง
ที่ท่านใช้คำพูดว่า ต้องสร้างการเรียนรู้
ต้องสร้างการเรียนรู้แปลว่าต้องช่วยทำช่วยพูดให้คนรู้
แต่ว่าข้าราชการก็ไม่ช่วยนายก ไม่ช่วยนายก ไม่สร้างการรับรู้
เขาเข้าใจผิดอยู่สี่วันห้าวันก็ไม่ได้ไปแก้ไข
เพิ่งมาเมื่อวานนี่แหละจึงมาบอกว่า
เหลือเก้าร้อยกับหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งพัน
แล้วไปโทษว่ามีคนพยายามปั่นกระแสอย่าไปโทษเขาเลยครับ
ถัดมา เมื่อวานเนี่ยผมไปคุยกับคนในภาคอุตสาหกรรมสำคัญสองคน
คนแรกคือคุณพจน์อารามวัฒนานนท์ เป็นรองประธานสภาหอการค้า
และคนที่ผมนั่งคุยด้วยอยู่คนนี้คือคุณเจนนำชัยสิริ
คุณเจนเนี่ยเป็นประธานสภาอุตสาหกรรม
ผมฟังผู้นำสององค์กรที่เป็นนายจ้าง
ผมก็จับกระแสได้ว่า สิ่งที่เขาห่วงเนี่ยคืออย่างนี้ครับ
ที่บอกว่านายจ้างจ้องจะเอาแต่แรงงานต่างด้าวเพราะค่าแรงถูก
นี่คนนี้คุณพศ รองประธานหอการค้า
ทั้งคุณพศและคุณเจนยืนยันว่าไม่จริง
เวลานี้ค่าจ้างแรงงานต่างด้าวเนี่ยไม่ได้ถูกกว่าแรงงานไทยหรอกครับ
แต่ที่ต้องจ้างเขาเพราะว่าแรงงานไทยหาไม่ได้
ไม่ต้องมากแล้วครับแรงงานด้านประมงเนี่ยเลิกพูดเลยหาไม่ได้
แรงงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องก่อสร้าง คนไทยไม่รู้ไปไหนหมดไม่ทำ
รับสมัครตามไซส์งานเนี่ยมีแต่แรงงานพม่าทั้งนั้นมาทำ
แล้วจะทำยังไงฉะนั้นเลิกมองทัศนคติว่า
นายจ้างต้องการใช้แรงงานถูก
สอง นายจ้าง ภาคอุตสาหกรรมจำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าวจริงๆ
เรื่องนี้ถ้ามีความจำเป็นอย่างนี้
ภาครัฐจะต้องปรับกระบวน
การคิดกับแรงงานต่างด้าวใหม่
แต่ก่อนเนี่ยพยายามจะปิดกั้น
พอกั้นไม่อยู่ ก็พยายามที่จะทำยังไง
ให้เอาตีทะเบียนมาให้ถูกต้องตามกฎหมาย
วิธีการให้มาตีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ถ้าไปเปิดกว้างเกินไปเดี๋ยวก็ทะลักกันมาเยอะ

ฉะนั้นก็ปิดปิดกั้นไว้ส่วนหนึ่ง
เงื่อนไขให้มันยุ่งยากไว้ส่วนหนึ่ง
เพื่อไม่ให้เข้ามาง่ายเกินไป
เพื่อไม่เอาไปตีทะเบียนง่ายเกินไป

จนกระทั่งกลายเป็นแรงงานเถื่อนที่ไม่ได้ตีทะเบียนเยอะอยู่ในขณะนี้ไง
แต่ถ้ารัฐคิดว่าเป็นความจำเป็นในการจ้างงานแล้ว
อุตสาหกรรมภาคธุรกิจหอการค้า

เขาจำเป็นต้องพึ่งพาแรงงานต่างด้าว
ฉะนั้นรัฐต้องคิดใหม่ว่าเออแล้วจะทำยังไง
วิธีการคิดใหม่ก็คือทำอย่างที่อธิบายตอนต้นไงครับ

เพิ่มคนให้เขาเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ให้เขา

มันถึงจะสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริง
ฉะนั้นเรื่องนี้ภาครัฐต้องคิดใหม่

ถ้าคิดแบบเดิมว่า
เฮ้ยไปอำนวยความสะดวกมาก

เพราะว่ามีความต้องการแรงงานจริง
ที่เขาต้องการแรงงานต่างด้าวจริง
เพราะแรงงานคนไทยขาดแคลน

ฉะนั้นผมทั้งหมดเนี่ยที่คิดว่า
แล้วก็ส่วนหนึ่งที่เขาฝากไว้
เวลาท่านจะออกกฎหมายอะไร
ที่ผลกระทบกับประชาชน
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องแบบนี้

ฉะนั้นแล้วออกมาเขาใช้ไม่ได้

ไปออกกฎหมายห้ามนั่งท้ายรถกระบะ

ออกกฎหมายจะลงโทษเขาเด็ดขาด

อ้าวต้องเลื่อนออกไปก่อน
มาถึงพรกรแรงงาน

สุดท้ายต้องเลื่อนออกไปก่อน

มาตราสี่สิบสี่ไปเลื่อนทั้งนั้น
มาตราสี่สิบสี่ขาดความขลังไปเยอะ

สภาพความเป็นจริงคืออะไร

เพราะว่าไปแนวเดียวกันหมด

นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นผลกระทบกับประชาชน
ซึ่งประชาชนก็คือคนส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่

แล้วพอถึงเวลาพอความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายไม่มีแล้ว

นั่นสิครับคือออกมาแล้วต้องไปตามแก้ออกมา
แล้วตามไปตามเลื่อนออกไปก่อน

อย่างที่คุณสุภาพบอกว่าใจเย็นอีกสักหน่อยไหม

ทำความเข้าใจคิดถึงปัญหา

แล้วก็ยอมรับความจริง

ติดตามกันว่าเรื่องนี้เราจะแก้ไขปัญหา
ให้มันไม่ต้องตื่นตนกกันแบบนี้ได้อีกหรือเปล่านะฮะ